ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน
ไม่เคยรักใครถ้าพี่ไข่น้อย
แฟนเกาะสมุยยังลืมเลยพี่
ใครอื่นเป็นล้อมาโชว์ไม่ผ่าน
น้องไฟน้องฝันก็เพียงแต่พี่
ไข่นุ้ยคนนี้คือยอดดวงใจ
เป็นเพลงที่ สำเนียงได้มาก
พาไปเที่ยวหลายจังหวัดทีเดียว

ถ้าเพลงนี้ทำได้แบบเพลงแรก
คุณวัน สองหมื่นบาท

ถ้าประกาศมาว่าร้องผิดนี่เหลือห้าพัน
ถ้าได้ห้าพันก็กลับไปเลี้ยงน้ำชาเพื่อนเลย
มันมีอะไรจะให้ค่าน้ำมันรถเขา

เอาล่ะป้าวันนะมาฟังคำเฉลยกัน

เพลงนี้ครับเป็นเพลงที่สองแล้วนะฮะ
ของนักสู้ชีวิตของเรามีมูลค่าสองหมื่นบาท

คุณวันร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ยว โธ่ รัดคุณป่ากระดูกก๊อบ

สองหมื่นบาท สองหมื่นบาทครับ สองหมื่นบาทจากน้ำพักน้ำแรงของ ผู้หญิงคนนี้นะครับ
คุณวันหรือป้าวันนะครับหรือว่าแม่เท่าของหลานนะครับ

รักพี่ไข่นุ้ยดาวใต้ปลายพระยา

บอกอาการสิเล่าอาการให้ฟังสิครับ

เป็นเงินก้อนแรกแล้วก็ก้อนใหญ่ ที่สุดเรียกว่าในชีวิตของคุณวันเลยนะครับ
ที่ทำได้ มาทำได้ที่รายการของเรานี่แหละครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตโดยการร้องเพลงแค่สองเพลงเท่านั้นเอง

ใครจะเป็นตัวแทน พูดกับคุณแม่เท่าหน่อย
ทายคุณย่าเป็นไงมั่ง
ยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นให้ยืนขึ้นอยากพูดอะไรกับคุณย่า
เก่งมาก ไม่ต้องเหนื่อยนะ

เก่งมากว่ะเก่งมาก เก่งมาก

ต้องเหนื่อยแล้วมีสองหมื่นแล้วอ่าโอเค

เป้าตั้งไว้หนึ่งแสนบาทนะครับคุณผู้ชม

กับสามตัวช่วยที่เหลืออยู่นะคะที่ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ
ก็ต้องมาติดตามเชียร์
เป็นกำลังใจให้กับหญิงนักสู้คนนี้นะครับ
ในคราวหน้าในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
ดูสิว่าเธอจะทำได้หนึ่งแสนบาท
หรืออาจจะมากกว่าหนึ่งแสนบาทก็ได้
อย่าลืมครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง

นาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปครับ
ไม่ว่าจะยังไงค่ะชีวิตก็มีรสชาติเสมอค่ะคุณผู้ชม

ไปชิมรสชาติอีกรายการหนึ่งค่ะว่า
ขมจะหวานขนาดไหน

ครับผมวันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับ

เจ้าหนึ่งหมื่นห้าอีกเจ้าหนึ่งสองหมื่น

โอ้โหจ่ายมากี่เดือนกี่ปีแล้วครับเนี่ย

เป็นไงเป็นกัน ใจหายเมื่อวันลาจาก น้ำตาไหลพรากวันเพ็ญ

คุณวัน ร้อง